หญิงไก่ค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพราะว่าหญิงหญิงไก่เขายังไม่จบไงพี่อุ๋ย
ถ้าเขา จบเราก็จะไม่เล่าเพราะเขายังไม่หยุดเขายังไม่จบเขา ยังเดินหน้าคิดถึงสามีคิดถึงเจ้าสัวสุรชัยเขาอยากจะเจอ เหรออืม
อยู่โรงพยาบาลไหนเหรอรักษาตัวอยู่ที่ไหนเหรอทำไมเขาเป็นภรรยาเขาไปเจอเขาไปเยี่ยมไม่ได้หรือยังไง
นี่คือภาพวันนี้เลยนะคะ หญิงไก่กับทนายความค่ะ
นายกิติคุณหรือทนายโป้งไปศาลแขวงพระนครเหนือ ยื่นเอกสารเพิ่ม ครับ
ขอทราบที่อยู่การรักษาตัวของสามีได้ไหมก็คือเจ้าสัวพันล้านเจ้าสัวสุรชัย
เมื่อวานนี้ เจ้าสัวสุรชัย ที่เหมือนกับยื่นฟ้อง สองคน คือความจริงเมื่อวานเจ้าสัวสุรชัยเนี่ยท่านต้องมาศาลที่เป็น โจท ยื่นฟ้องในคดีเอาไว้แล้วศาลท่านนัด แต่ ไม่ได้มาทนายที่มาเนี่ยบอกว่าไม่สบาย ใช่ ค่ะ
มีทนายความคนใหม่ยื่นคำร้องขอเลื่อนคดี บอกว่าเจ้าสัวสุรชัย ป่วยต้องรักษาตัวไม่สามารถมาศาลได้
หญิงไก่เลยงงประมาณว่าอุ้ยอยู่กับเธอมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ทำไมพอลูกรับกลับไปป่วยเหรอ สามีป่วยได้ยังไง อืม
นี่นะคะ หญิงไก่ก็เลยยื่นเรื่องต่อศาลขออนุญาตไปพบสามีที่โรงพยาบาลวันนี้ก็ไปยื่นอีกครั้งหนึ่งบอกว่าในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเธอมีทะเบียนสมรส ทำไมเธอจะรู้ไม่ได้ว่าสามีเธอรักษาตัวอยู่ที่ไหน แล้วยังไงเธออ่า
อยากให้สารเมตตาเพื่อให้เธอได้เจอสามีเธออยากรู้แค่ว่าสามีเธอป่วยเป็นอะไร
คือเมื่อวานทนายความที่ยื่นเรื่องต่อศาลบอกขอให้เป็นความลับ อ๋อวันนี้คือง่ายๆเธอก็คือเธอก็มาถามศาล ว่า อยาก อยากจะสาม ศาล ช่วยบอก เธอหน่อยได้ได้ ไหมว่าสามีอยู่โรงพยาบาลไหน ค่ะ เธอ ก็อยาก รู้ว่าศาล ท่านจะเมตตา บอก ไหม
เธอบอกว่าก็คือทางเธอเนี่ยมีหลักฐานการตรวจร่างกายและยื่นเรื่องที่กองปราบเอาไว้แล้ว ฟังเสียงหญิงไก่นะคะ ครับ
ถ้าเกิด ศาลท่านเมตตาแล้วให้เป็นความลับพี่ก็ต้องรับ แต่ ถ้า เปิดเผยได้พี่ก็จะเปิดเผย วันนี้ให้เสร็จจากศาลเรียบร้อยก่อน ซึ่งใบตรวจเนี้ยอยู่กับเราสมบูรณ์หมดเลยตรวจสารประหลอดตรวจ โลหะ ตรวจสารหนูตรวจทุกอย่างคือคุณสุชัยเป็นนักกฎหมายคุณสุชัยก็เลยพาไปตรวจ
ถาบันต่างๆหลายที่ เพื่อรู้วันข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วผลออกมาไม่ได้เป็นอะไรเลย
คุณผู้ชมคะช่วงเที่ยงๆค่ะหญิงไก่กับทนายโป้งออกมาจากศาลแล้วก็บอกนักข่าวว่าศาลรับเรื่องเอาไว้ศาลท่านไต่สวนแล้วแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าจะไปกินข้าวเที่ยงอะไรตรงไหนยังไงก็ทีมข่าวก็โทรไปถามต่อ หญิงไก่ก็ไม่รับสายละ ทีนี้พอบ่ายๆสักบ่ายสองโมงกว่าๆมีรครับายงานว่าศาลพิจารณาคำร้องของหญิงไก่แล้วนะคะมีคำสั่งว่า

ของหญิงไก่ไป คือถ้าคู่กรณีของเจ้าสัวเขาอยากจะรู้ว่าเออเจ้าสัวไม่สบายอยู่ที่ไหนยังไงอันนี้ก็อาจจะถามได้แต่ แต่หญิงไก่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีนี้เลยอยู่ดีหญิงไก่บอกอยากรู้ว่าสามีรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลไหนอยากเจออะไรอย่างเงี้ยศาลท่านบอกว่าไม่เกี่ยวพอศาลท่านยกคำร้องไปอะนะคะทีมข่าวก็เลยถามทนายความทนายโป้งทนายของหญิงไก่ทนายโป้งก็บอกว่า ก็ไม่รู้รายละเอียด เพราะว่ามีการตกลง
คำร้องจันทร์สามสิบเอ็ดตุลาคมก็คุยกับหญิงไก่ว่าอาจจะอุทธรณ์คำร้องค่ะ เพื่อให้มีการพิจารณาและทบทวนคำร้องอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นขั้น ตอนตามกฎหมายที่ก็ทำได้จะอุทธรณ์ก็ได้อืม อืม
แต่สารท่านก็บอกชัดแล้วนะ ว่าคุณ คือคุณไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้ไงคดีนี้เจ้าสัว ท่านไม่มาเพราะว่าท่านเข้าโรงพยาบาลมันก็เป็นเรื่องของคู่ความเขาสองสองคนใช่ไหม อันนี้ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นภรรยาที่จะมาถามศาลว่าตกลงที่สามีฉันไม่มาคดีนี้สามีฉันอยู่โรงพยาบาลไหน
ศาลท่านก็บอกแล้วว่ามันคนละเรื่องกันนี่มันไม่เกี่ยวกับ คดีนั้นน่ะนะคะ ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของอาจารย์วิจารณ์อินทรักษ์หมอดูที่เคยดูดวงให้หญิงไก่ แล้วหญิงไก่โพสต์ใน ติ๊กต็อก ของตัวเอง เออ อ่า ครับ
ลักษณะชื่นชมอะค่ะที่ อาจารย์ดูดวงให้แม่นมากเลยบอกอีกสี่เดือนจะได้บ้านจะได้รถหญิงไก่บอกว่าได้ทุกอย่างมันเป๊ะมากเหมือนอาจารย์บอกจริงๆยกเว้นเนื้อคู่ บอกจะเจอเนื้อคู่มิถุนายนมันยังไม่เอ๊ะมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อาจารย์ก็เลยบอกว่าหญิงไก่ ดวงดี ไอืมอื้อฮือ ม่มีจุดไหนเลย ดวงตกนี่นะคะแต่คลิปเนี่ยไม่รู้ว่า
ตกเลย คดี เออเยอะแยะใช่ไหม ก็นี่ไงนี่ไงศาลยกหมดไหม น้องตุ้มหอมลองจ่อมาสิ นี่ ยหมดเลย เรื่องคดีเยอะแยะอะไรเลย ปรากฏว่าศาลยกหมดเลย อ่า ศาลยกหมดเลย แล้วก็มีการขอเข้ามาเราก็ไม่ติดใจ
โหไหม เออไม่โมโหอยากให้ทุกคนที่ใส่ร้ายเราให้เขามีความสุข อโหสิกรรมกันเนาะครับ

แต่ว่าหมอดูคนนี้เก่งนะ อวยกันไปอวยกันมา ดูแบบว่าจะจะจะซื้อบ้านนะอีกสี่เดือน จะซื้อรถใหม่ปรากฏว่าอีกสี่เดือนซื้อบ้าน ใช่ไหม บอกว่าวันนี้เจอเนื้อคู่เจอไหม เจอเนื้อคู่ไหม ฮะ บอกว่าเจอเดือนมิถุนาที่ไหนได้ยังไม่ถึงมิถุนาเลย คืออย่างที่

ดูดวงกันวันไหนช่วงไหนนะคะแต่ว่าโพสต์เอาไว้สิบสามพฤษภาคม อาจารย์
จารย์บอกว่าเพิ่งรู้จักหญิงไก่เพราะว่าดูดวงให้จนสนิทสนมกัน

โชคมีบ้านมีรถภายในเก้าสิบวันยังไม่ถึงเก้าสิบวันเลย ได้จริงๆเอาฟัง อืม
เสียง อาจารย์วิจารณ์นะคะ
ครับในดวงไม่ได้บอกว่าหลอกหรือไม่หลอก
เพราะว่าในดวงก็คือว่าทิศทางของดวงคุณไก่

ทิศทางของคุณสุรชัยก็จะมีโชคมีลาบอยู่แล้ว
เราไม่รู้ว่าโชคลาภที่คุณสุรชัยได้

โชคลาภคุณไก่ได้คือได้สมบัติ

ตามดวงถ้าไม่อยากให้ยืดเยื้อ

จบเลยภายในไม่เกินสามวัน
ความสุขดีอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็เอาล่ะ

ว่าเจ้าสัวอยู่ที่ไหน ประมาณเนี้ย แต่ทางลูกๆเขาไม่อยากให้รู้ ก็จริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยที่จะไม่
บอกใครก็ได้นะว่าจะรักษาอยู่ที่ไหนนึกออกป่ะ
แต่เธอก็จะพยายามอ้างสิทธิ์ว่าเธอเป็นภรรยา
ใช่ไหมเพราะว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากัน